เรื่องราวของความสนุกสนานเฮฮา
กับช่วงตลอดข่าวขำ

ไปค่ะ
ตลอดข่าวขำมาแล้วจ้า
วันนี้จะพาไปหัวเราะกันให้ท้องแข็ง
กับคลิปที่ไม่ว่าใครได้เห็น
เป็นต้องอดขำกันไม่ได้แน่ๆ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คลิปแรกกับคู่มวยหยุดโลก
ที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร
เพราะสิ่งที่ต้องรักษาไว้นั่นก็คือ
อาหารเม็ดที่เจ้านายนะให้เอาไว้ก่อนออกไปทำงาน
ถ้าพร้อมแล้วยกที่หนึ่งเริ่มได้
อ้าวมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง

จิกซ้ายเอ้ยฮุกหมัดซ้ายแล้ว
ปล่อยขวาตรงไปจังหวะนี้

แต่ฝ่ายขวาก็ไม่ยอมบอกว่าอย่ามาอยู่กับกุ้ง
งานนี้ดูท่าจะไม่จบง่ายๆล่ะครับ

มองไม่ออกจริงๆว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะ
แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วยังไงเนี่ยก็บอกผลด้วยนะครับ
ผมนะขอตัวไปเตรียมคลิปส่งท้ายก่อน
เดี๋ยวจะไม่ทันเอาครับ มาถึงคลิปส่งท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับ
ชวนหิวของลีลาการยำมะม่วงของแม่ค้าคนนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันจะยั่วยวนชวนหิว
อย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
ผมว่าตอนนี้
เพราะดูจากลีลาท่าทางการกระดกทัพพีแล้วเนี่ย
เราอาจจะไม่ปลอดภัย
แต่มองในแง่ดีคุณพี่เขาเนี่ย
อาจจะยำให้มันเข้าเนื้อก็ได้นะ

มันแรงเกินไปแล้วครับ
โอ้โห ไม่กลัวหม้อเจ็บบ้างหรือครับเนี่ย
ดูแล้วเนี่ยสั่งไปร้อยหนึ่งมีหวังได้กินแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นล่ะครับ
เพราะที่เหลือเนี่ยกระเด็นตกพื้นไปหมดแน่เลย
ยังไงเนี่ยก็ใจเย็นๆนะครับคุณพี่
ผมน่ะเป็นห่วงหม้อเหลือเกิน
ไม่รู้ไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
เฮ้ยเป็นไง สนุก

เฮฮาแบบนี้แหละครับตลอดข่าวขำมีให้ได้ติดตามกัน